สั่งของออนไลน์ก็ต้องดูดีคุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงนะได้ของมาไม่ตรงปกมันก็มีให้เราเห็นกันเยอะนะคะ
อย่างล่าสุดอย่างนี้มีหนุ่มคนนึงเขาจะสั่งหมวกกันน็อกเอามาใส่เท่เลยเหมือนหมวกกันน็อกเหมือนตัวละครดังในหนังอย่างไอรอนแมน
แต่ปรากฏว่าของที่ได้กลับมามันด้านไม่ตรงปกไม่ตรงขนาดไหนไปดูค่ะ
คุณดูนะคะคือตอนนี้เรื่องนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลเลยนะเพราะว่ามีหนุ่มคนนึงเขาสั่งของออนไลน์ใช่ไหม
เขาโชว์ภาพของที่สั่งกับของที่ได้ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
พร้อมข้อความบอกว่าอะโดนละสั่งหมวกไอรอนแมน ได้หมวกแก๊ป เออคุณผู้ชมอะเดี๋ยวดูนะคะซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปปรากฏว่าชาวเน็ตก็พากันกดแชร์คอมเมนต์กันเพียบแต่ยังไม่หมดเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งโพสต์นะคะผู้โพสต์คนละคนกันนะ แเออ ฮะ นี่เออ ต่เขาสั่งหมวกกันน็อกแบบเดียว

ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้เขาก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกว่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากจะสั่งหมวกกันน็อกไอรอนแมน เพิ่งโดนหมาดๆเลยแล้วยิ่งบริษัทขนส่งอย่างเงี้ยทำเรื่องคืนยากด้วย เอาไม่หมดสักทีเขาเขาเขียนเอาไว้นะพวกมารสังคมเขาเขียนไว้ประมาณนี้นะคะก็ต้องบอกว่าโดนเออ โอ้ โอ้กันไปหลายรายเหมือนกันเนาะทีนี้ทีมงานของเรา
ลงพื้นที่ไปสอบถามกับผู้เสียหาย ไปถึงบ้านเลยคุณผู้ชม ทีมงานตลอดข่าวก็ลงพื้นที่ไปตามต่อเลยไปที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่งสอง อยู่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ คุณดูค่ะคุณ คุณชัยยาวิโรจน์รัตน์เนี่ยหนึ่งในผู้เสียหายที่โพสต์เตือนภัยซื้อของออนไลน์นะคะเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่าเขาเห็นสินค้าโปรโมทในเพจดังเพจหนึ่ง
เขาก็กดเข้าไปสั่งซื้อแบบให้มาเก็บเงินปลายทาง
คุณดูอันนี้คือภาพโปรโมทจากเพจว่าคุณจะได้หมวกกันน็อกแบบนี้
ลักษณะอย่างนี้สวยเลยแล้วแบบโอ้โหอย่างเท่อะคุณ
กดเข้าไปสั่งแบบเก็บเงินปลายทางซื้อมาในราคาเขาบอกมีโปรโมชั่นด้วยนะ
ตอนนั้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาเต็มนี่พันกว่าบาท
ผ่านมาสองอาทิตย์สินค้ามาส่ง มาส่งปุ๊บทำไง นี่มาแล้ว
จ่ายตังค์ทันทีอยากได้ของรอมานานแล้ว
ปรากฏว่า เปิดออกมาคุณดูเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ของที่ได้มันไม่ตรงปกไม่ตรงอย่างแรง
ไม่ตรงอย่างเดียวไม่พอน้องใบตองสังเกตเห็นด้านหน้า
เหมือนกับว่ามันมีรอยแตกอะ
ใช่คือมันโอ้โหจะใช้คำว่าอะไรดีอะ
มันไม่ตรงแล้วมันยังชำรุดด้วยนะ
แล้วมันก็เอาจริงมันใช้งานได้จริงเปล่าไม่รู้
ใช่ไหมถูกไหมคุณล่าสุดเขาทำไงรู้ไหมคะ ทำไงครับ
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองชนบุรี
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์เนาะให้ทุกคนนะคะ

อาจจะต้องตัดสินใจดูให้ละเอียดแล้วก็ระวังให้มากขึ้น
ดิฉันแนะนำบ่อยนะเนื่องจากว่าเป็นคนซื้อออนไลน์เยอะ นี่ต้องคนนี้เลย
ดิฉันมักจะอ่านคอมเมนต์ ช่วยได้อ่านคอมเมนต์ข้างล่างก่อนบาง ช่วยได้
มันมีร้านหนึ่งโหดิฉันอยากซื้อมากเลยดีนะเกือบจะสั่งแหละ
แต่คอมเมนต์ข้างล่างเขาเขียนว่าไม่อ่านข้อความที่ส่งไปเลย

แล้วคุณจะรู้ว่าคนที่เขาโดนมีผู้เสียหายแบบนี้

หรือว่าอ่านจากรีวิวให้ละเอียดก่อน

เพราะว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหมิจฉาชีพ

ถ้าคุณดูอยู่คุณเป็นเจ้าของร้าน
ที่ส่งมาไม่ได้ตั้งใจส่งผิดอะ คุณแจ้งไปบอกเขาสิคะ ว่าแบบจะคืนเงินไหมหรือจะเปลี่ยนสินค้าให้ติดค่ะ อืม
เขาไปได้นะ ใช่ค่ะซื้อออนไลน์ก็สะดวกดี ค่ะ เอฟเพลินเอฟเพลิน